คุณผู้ชมอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเกิดขึ้นเยอะมากตาม ท้องถนนใช้รถใช้ถนนยังไงก็เจออุบัติเหตุกันบ่อยก็ทำให้หัวร้อนหงุดหงิดกัน ไป อืมโอ้ ใช่
แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวที่น่าชื่นชมจากท้องถนน
เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราอมยิ้มได้เล็กน้อยมาฝากกันด้วยเรื่องราวนี้เป็นยังไงไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมดูนะเห็นคนเสื้อสีส้มนี้ไหมคนเสื้อสีส้มนี้นะคะนี่ค่ะ
เขายืนอยู่ริมถนนผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้าตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

มันเป็นถนนเพชรเกษมอะ ถนนใหญ่มากรอเท่าไหร่รถก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหรือจอดหรือชะลอให้สักคันหนึ่ง และสักพักหนึ่งก็มีหนุ่มวัยรุ่นสองคน ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดิบพอดีนี่ สองคนเสื้อขาวชุดขาวนี่นะคะ ขับขี่ มาแล้วยังไงรู้ไหเอออืม เออ โอ้ อ๋ อ ขวางให้ ม เขาไปลากรองเท้าที่อยู่กลางถนน อ๋อ

แล้วเนี่ยจากนั้นก็ขี่ออกไปทันที

สองหนุ่มนั้นเป็นพระเอกใส่ชุดขาว
ลากรองเท้าที่กลางถนนมาให้คุณแม่เนี่ย

รองเท้าหล่นข้างหนึ่งที่ถนน
ด้วยความเป็นแม่ก็ต้องเอารองเท้าให้ลูก

แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยมันก็สำคัญ

ก็เลยมีหนุ่มสองคนขี่ม้าขาว

มาช่วยลากรองเท้าจากกลางถนน

เป็นเรื่องราวที่เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กนะ
มันก็ทำให้เรามีรอยยิ้มได้เหมือนกันเนาะคุณเนาะ

แต่ถ้าเกิดเรามีน้ำใจต่อกัน
ในการใช้รถใช้ถนนเพียงแค่เล็กน้อย

คุณก็จะทำให้สังคมมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
แต่ก็ฝากบอกคุณแม่หน่อยสวมหมวกกันน็อกนะป้องกัน
ความปลอดภัยให้ทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ
ใช่แล้ว เอาล่ะ